คุณผู้ชมคะที่อุดรธานีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ด
ถูกมีดฟันคอตายคาวงเล่าไอเหตุการณ์ทะเลาะกันกลางวงเล่า
แล้วฆ่ากันตายมีมาอีกแล้วอะนะคะแต่ทีเนี้ยพอตำรวจไป
ก็ต้องไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ อืม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเพื่อนร่วมวงเล่าสภาพคือเมากันหมดเลย
ตอบอะไรไม่รู้เรื่องวกไปวนมาทุกคนปฏิเสธหมด
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่เห็นแต่ผมล้อมวงเมาอยู่กับเขานะ
แล้วใครฆ่าเขา สุดท้ายมีค่ะมีคนก่อเหตุแล้วก็มันมีปมเหตุค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเรื่องนี้กันนิดนึงเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพเพลไปตรวจสอบนะคะว่ามีคนถูกทำร้ายแล้วตายอยู่ในวงเล่า
นี่คือหมู่บ้านทอนที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจตุพลอายุสามสิบเจ็ด
สภาพศพใส่กางเกงขาสั้นลายสก๊อตไม่ใส่เสื้อ
ถูกมีดฟันเข้าที่ไทยทอยค่ะเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะ
แล้วก็ที่คอเนี่ยคอเกือบขาด ในบ้านขวดเหล้าขาวแตกกระจายเต็มไปหมดเลย
มีร่องรอยเหมือนกับลากศพออกมาตรงเนี้ย รอยลากเป็นทางยาวเลยนะคะ
ตรวจค้นในรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านมีมีดพระยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรเปื้อนเลือด
ซุกอยู่ใต้เบาะหน้าข้างคนขับมีไม้ตะพดหัวงูวางอยู่บนเบาะรถ
ทีนี้ค่ะก็ต้องคุยกับเพื่อนล่ะค่ะ
ที่ล้อมวงดื่มเหล้ากันก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยค่ะสามคน นางพิกุลหรือส้ม
อายุห้าสิบเอ็ดคนนี้เป็นทั้งเจ้าของบ้านและเจ้าของรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
นายวรชัยอายุห้าสิบเป็นสามีของนางพิกุล นายสมหมายอายุสี่สิบสามเป็นเพื่อนบ้าน ครับ
ทั้งหมดเมาหนักมากค่ะ เมากันแบบพูดจาไม่รู้เรื่องอะ
แต่คาดว่าไม่ใช่เมาแค่เหล้านะคะคือมีขวดเหล้าขาวเต็มเลยใช่ไหมคะ
ครับแต่มันมีสิ่งที่เจอเพิ่มอะคือซองพลาสติกใส่ยาบ้า
อ่าเหลืออยู่สี่เม็ดเหมือนกับถูกใช้ไปบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยครับ
การสอบปากคำนางพิกุลเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าเขาเมาอะนะคะ
เขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุตัวเธอเองกับนายวรชัยสามี
แล้วก็นายสมหมายเพื่อนบ้านรวมถึงนายจตุพลผู้ตายเนี่ย
ดื่มเหล้าด้วยกันอยู่หน้าบ้านรวมแล้วสี่คนพอดื่มเหล้าเมาปุ๊บ
นางพิกุลบอกว่าเธอก็ขึ้นไปนอนบนชั้นสองของบ้าน นายจตุพลผู้ตายเอายาบ้าหกเม็ดออกมาเสพในวงเล่า
แต่เหมือนกับว่าแบ่งยาบ้ากันไม่ลงตัวนายวรชัยสามีเธอก็ขึ้นไปเรียก
เธอหลับไปแล้วขึ้นไปเรียกบอกว่าเนี่ยนายจตุพลเนี่ยไม่ยอมแบ่งยาบ้าให้
ด้วยความโมโหเธอลงมามาบอกกับนายจตุพลว่าทำไมไม่แบ่งกัน
มีอะไรก็ให้แบ่งปันกัน จากนั้นค่ะเธอกับสามีก็ขึ้นไปนอนบนบ้าน
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนี่นะคะ
สองคนนี้บอกไม่รู้เรื่องสามีพระยาคู่นี้อ้าวแล้วอีกคนนึงล่ะ
ครับ ที่เมาอยู่ด้วยกันอะรู้เรื่องไหมก็บอกผมไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าใครฆ่า เนี่ยค่ะไม่มีใครยอมรับเลยตอนแรก อืม
ขึ้นไปข้างบนไม่อยากมีปัญหาใช่ไหมเขาก็เรียกลงมา
บอกมันเอาไปหมดแล้วแล้วก็บอกนี่ก็เลยว่าทำไมแบ่งให้แบ่งกัน
ทำไมต้องเอาไปหมด อืม มีก็กินด้วยกัน เออ ให้แบ่งกัน เออ
ใครเป็นคนฟันหนูก็ไม่ทราบค่ะหนูก็อยู่ข้างบนนอนข้างบนกับแฟน
ก็คนไหนคนชื่ออะไร วรชัย แต่เป็นลูกใครเราไปเอายามาจากไหน
หนูไม่รู้เหมือนกันไอ้พลไปเอามา หกค่ะ ได้มากี่กี่เม็ด

แล้วแล้วคนนี้เขาเข้ามาทำไมบ้านเรา ได้ครับเงินบอกครับ
เนี่ยคนนี้เขาเข้ามาบ้านเราทำไม ประจำครับจะมากินเหล้ากินอยู่ประจำครับ
กินเหล้ากันเป็นประจำอยู่แล้ว ครับใช่ครับ แล้วไปทะเลาะกันตอนไหน ตอบได้พี่ต้น เออ ธรรมดาเขาจะ
เป็นคน มีพิษมีภัยกับใครนะแก
ชอบกินเหล้านะครับคนที่ใต้เนี่ยนะครับ คนใต้เหรอ ใช่ครับ
สามีภรรยาคู่นี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของรถปฏิเสธทุกอย่าง
บอกไม่รู้เรื่องครับแต่ฟังข้อมูลแล้วน่าตกใจนะคะ
ทะเลาะกันเรื่องของยาบ้าทำไมไม่ยอมแบ่งยาบ้าให้เพื่อน
อย่างนี้ดูสิคะทั้งที่ดื่มเหล้าอยู่ด้วยนะ
ดื่มเหล้าขาวอยู่แกะยาบ้าออกมาไม่ยอมแบ่งให้เพื่อน
ไม่ยอมแบ่งให้เท่าเท่ากันเลยเป็นปัญหาแต่อ้างว่าตัวเองไม่ได้ฆ่า
ส่วนนายสมหมายอีกคนนึงที่อยู่ในวงเล่าอะค่ะ
ก็ให้ปากคำแบบเมาบอกว่าเดินเข้าไปที่บ้าน
เห็นนางพิกุลถือมีด แล้วก็เอาเท้าเตะเหยียบนายจตุพล
จตุพลนอนกองอยู่ที่พื้นแล้วก็ไม่สู้อะไร
นายสมหมายบอกว่าก็บอกนางพิกุลว่าพอแล้วพอแล้วอย่าให้มันตาย
มันก็ลูกมีพ่อมีแม่ แล้วนายสมหมายบอกว่าผมพูดแค่นี้แล้วผมก็เดินหนีไป
แล้วก็ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เมาอยู่ด้วยกันสี่คนแท้ ตายไปคนนึง

ตำรวจสพเพลก็เลยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ผู้ตายมีเถียงนาอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสามร้อยเมตร
แล้วก็สนิทกับนายวรชัยนางพิกุลสามีพระยาคู่นี้มากนะคะ

แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนฆ่านายจตุพลซัดทอดกันไปมา เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวทั้ง
สุดท้ายตำรวจต้องแยกสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
แยกสอบกันเลยนะครับทั้งนายวรชัยนะนายสมหมาย แล้วก็นางพิกุลด้วยนะครับ
คือนางพิกุลนี่ยังคือดูก็สั่งเมาเล็กน้อยนะ
พอจะพูดพอจะคุยได้บ้างเธออ้างว่าอย่างนี้ฮะ
นี่ทิติไปคุยด้วยนะครับเธออ้างว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือเมื่อวานนี้นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันสี่คน
แล้วเธอก็ให้เงินนายจตุพลผู้ตายเนี่ยไปยี่สิบบาท
เพื่อเอาเงินไปถ่ายมีดอีโต้ของตัวเธอที่นายจตุพลเอาไปจำนำเอาไว้
พอนายจตุพลถ่ายมีดกลับมาเสร็จก็เอามาวางไว้ข้างเสาไฟ
แล้วก็มานั่งดื่มเหล้าต่อกับนายวรชัยสามีของเธอ

ส่วนตัวนางพิกุลเนี่ยเธอบอกเธอขึ้นไปนอน
แล้วเพิ่งมารู้ว่าเอ้าจตุพลถูกฆ่าตาย

คือนางพิกุลเนี่ยเธอบอกว่าสงสัยจะมาจากเรื่องหึงหวง
เอาหึงหวงอะไรหึงหวงก็คือสามีเธอกับนายจตุพลผู้ตายเนี่ย
แล้วก็นายสมหมายที่เป็นเพื่อนในวงเล่าสามคนเนี่ย
อันนี้นางพิกุลเขาอ้างนะเขาบอกว่าสามคนนี้เนี่ย
มีความสัมพันธ์กันแบบชายรักชาย
แล้วหึงห่วงแล้วฆ่ากันตาย
ไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าหนูอยู่ข้างบน

ก็มีไอ้พลที่มีสามสี่คนอะที่มีสามสี่คนที่
นะคะมี เดชาสลายเอ่อ
เดชาบ้านอยู่ข้างกัน

แล้วก็มีไอ้ไอ้หมายตาต้อม

แล้วเขาจะทำหน่อยครับผมคาดว่า

ผู้ชายแย่งกัน จ้ะ ทำไมครับ
เคยค่ะ อ่านี่
เธออ้างว่าอย่างนี้นะ

แล้วก็จตุพลเขาก็ตายอยู่
คือวรชัยเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้

ว่าเป็นคนใช้มีดฟันนายจตุพลจนเสียชีวิต
ทีแรกเนี่ยผมยังคิดว่าเมียพูดเล่น

นายจตุพลเนี่ยกองอยู่ที่

เมียบอกเนี่ยสงสัยฆ่ากันเอง
ส่วนผัวบอกเมียผมนี่แหละมาสารภาพกับผมว่าฆ่า

หรือว่าต้องรอให้เขาหายเมากันก่อน
ถึงจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน

เอาเป็นว่าเรื่องที่ฝั่ง

ตัวนายวรชัยกับเพื่อนสามคนเนี่ย
รวมสามคนเนี่ยมีสัมพันธ์กันแบบชายรักชาย

ผมขอปฏิเสธไม่มี

ส่วนตัวของนางพิกุลเนี่ย

คือเขาบอกเขาไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับจตุพลจนต้องมาหึงห่วง

นับถือกันเหมือนกับเป็นพ่อเป็นลูก

เขาบอกครับแค่เขาบอกเขาบอกพี่ใช่ไหมว่าเขาฆ่าใช่ครับเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าเขาฟันนะครับกี่ครั้ง

เขาพูดเล่นนะครับ

พอตำรวจสอบเค้นไปเค้นมานะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ปากคำทั้งสามคนเนี่ยวันนี้ท่านผู้การผู้บังคับการจังหวัดมาสอบด้วยตัวเอง
เลยนะฮะ สุดท้ายนางพิกุล ยอมรับสารภาพว่าฆ่านายจตุพลนะฮะ
ยอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าฆ่านายจตุพล
แต่สาเหตุที่ทำลงไปบอกขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น อ่า ค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ย นางพิกุลเนี่ยอ้างว่า เวลานายจตุพลมาที่บ้านเนี่ย
กินเหล้าเนี่ยชอบมาลักขโมยของในบ้านไปขาย
เคยเตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง แล้วนอกจากชอบมาขโมยของที่บ้านแล้ว
ยังมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายวรชัยสามีเธอด้วย
เธอก็เลยแค้นอะไรประมาณอย่างนี้
กินด้วยกันแล้วทีนี้ก็ทะเลาะก็บอกว่าพ่นทีหลังอะ
จะเอาของแม่ไปหยิบของในบ้านต้องบอกอย่าขโมย
คือเขาเอาของหลายอย่างแล้วนะทุกทีเขาจะเขาเมาแล้วเขาจะชอบหยิบของ
ชอบขโมยของอะค่ะ จ้ะ ใช่ใช่ค่ะจตุพลค่ะ
คือเขาชอบขโมยของในบ้านเอาไปขาย มีดที่บ้าน

พูดยังไงเนอะคือผู้ชายกับผู้ชายชอบกันนะคะ
หนูเห็นค่ะเห็นค่ะ
กันใหญ่เลยนะฮะแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ
ก็คือนายจตุพลวันนี้ก็มาที่โรงพักนะครับ มาติดต่อทำเรื่องเอกสารเรื่องของศพของลูกชายนะครับ
คือแม่ก็บอกโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ความจริงเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นไปมาหาสู่กันตลอด

เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วคือนางพิกุลนะครับเป็นคนก่อเหตุนะครับส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากความแค้นสะสมหลายเรื่อง
เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือเรื่องฆ่าคนตายโดยเจตนา
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับ
ส่วนตัวนายวรชัยกับนายสมหมายก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วย
อ้าวนี่ฮะโอ้ยไปไปมามา ชุนละมุนวุ่นวายอยู่เหมือนกัน นั่นน่ะสิคะ